ปืนผาหน้าไม้อันตรายนะครับนราธิวาสครับ
มีการดวนปืนกันเกิดขึ้นครับคือมีกลุ่มคนร้ายขับรถมาจอดหน้าบ้าน
เสร็จแล้วก็ลงมาแล้วเรียกเจ้าของบ้านออกมาแล้วทะเลาะกันค่ะ
เปิดฉากยิงสู้กันครับเจ้าของบ้านโดนยิงตาย
ฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุก็โดนยิงตายเหมือนกันแล้วมีคนเจ็บด้วยจากเหตุการณ์นี้นะครับ
สายที่ผ่านมาครับที่นราธิวาสตำรวจสภ.มูโนะครับ
อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็พิสูจน์หลักฐาน
รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้
เจอสองศพแล้วมีคนเจ็บอีกหนึ่งคน เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางดึก ยี่สิบห้า กุมภาครับ
นายอนุวัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปีเจ้าของบ้านถูกยิงด้วยปืน แปด นัดเข้าที่ลำตัวครับ
แล้วมีร่องรอยเขียวช้ำเหมือนถูกทำร้ายร่างกายตายในห้องนอนที่บ้านนะครับ
และเจอศพนายอาเระอายุ สามสิบหก ชาวจังหวัดนราธิวาสเป็นฝ่ายของคนร้ายที่มาก่อเหตุ
หนึ่งในกลุ่มคนร้ายถูกยิงแสกหน้าเลยครับเข้าตรงกลางเลยแล้วนอนตายอยู่ใกล้กัน
คนเจ็บอีกหนึ่งคนทราบชื่อว่านายอีคลาสครับอายุ ยี่สิบสาม ปี ชาวนราธิวาสโดนยิงเข้าแขนขวา
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเอาเขาคือใครเกี่ยวข้องกับเหตุ
การณ์นี้ยังไง ฟังผมเล่าต่อนะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยพบร่อง
รอยการต่อสู้แล้วมีลักษณะเหมือนดวนปืนด้วยกระจกบานประตู
แตกเกลือนเลยข้าวของล้มระเนระนาดแล้วมีปลอกกระสุนปืน
มมตกอยู่เกลื่อนเลยครับ ยังไปเจอปลอกกระสุนบริเวณประตูรั้ว
อีกจำนวนหนึ่งก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน ตำรวจสอบปากคำ
พยานแวดล้อมได้ความแบบนี้ครับคุณผู้ชม ห่วงเกิดเหตุจังหวะ
เวลานั้นคนร้ายไม่รู้มากันกี่คนขับกระบะกันมามาจอดหน้า
บ้านนายอนุวัฒน์ผู้ตายแล้วคนร้าย สามถึงสี่ คนวิ่งไปในบ้านตะโกน
เรียกนายอนุวัฒน์ให้ออกมา พอเจอกันก็เถียงกันรุนแรง กลุ่มคน
ร้ายรุมซ้อมทำร้ายนายอนุวัฒน์เลยเป็นที่มาของร่องรอยช้ำที่
พบเขียวช้ำจ้ำตามร่างกาย เสียงร้องขอความช่วยเหลือครับ
ช่วยด้วยนายอนุวัฒน์ก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แล้วก็มี
เสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันแต่จังหวะนั้นถามว่าชาวบ้านได้
ยินไหมมันก็เงียบสงัดแล้วก็ได้ยินเสียงชัดแต่ไม่มีใคร
กล้าออกมาดูกลัวถูกลุกหลงครับ ต่อมามีรถยนต์กระบะสี่ประตู
กลุ่มคนร้ายขับมาสมทบอีกนะฮะจอดหน้าบ้านแล้วคนในรถ
ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าหลายนัดเพื่อข่มขู่ไม่ให้ใครเข้า
มายุ่ง แล้วรถทั้งสองคันก็หลบหนีไปมุ่งหน้าไปพื้นที่อำเภอ
ตากใบรอยต่อจุดเกิดเหตุครับ ตำรวจสันนิษฐานต่างฝ่ายน่าจะ
ต่างเปิดฉากดวนปืนกันครับนายอนุวัฒน์ถูกทำร้ายร่างกายก่อน
ก็เลยชักปืนยิงสู้กระสุนก็เลยไปเจาะกลางแสกหน้านายอา
เละตายคาที่แล้วไปโดนนายอีครัส เจ็บอีกหนึ่ง นายอนุวัฒน์เอง
ก็โดนฝั่งตรงข้ามกลุ่มคนร้ายยิงเข้ามาแปดนัดรัวๆครับ ตาย
คาที่เหมือนกัน ตำรวจเดินทางสอบปากคำนายอีคลาสครับเจ้า
ตัวปฏิเสธที่จะให้การขอใช้สิทธิ์แต่งตั้งทนายความเพื่อสู้
คดี ก่อนจะให้เข้าปากก่อนจะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะครับ
พฤติการของรูปคดีเนี่ยตำรวจจะสอบขยายผลอีกครั้งว่านอก
จากบุกเข้าไปทำร้ายและมีการดวนปืนเกิดขึ้นมันมีอะไร
ซับซ้อนนอกเหนือไปจากนี้หรือเปล่า คือเหตุการณ์มันเกิดตอน
มืดด้วยนะฮะแล้วพยานในบ้านก็แทบจะไม่มีแต่เบื้องต้น
มุ่งไปที่ปมขัดแย้งส่วนตัวและปมยาเสพติดเพราะอะไร นาย
อนุวัฒน์เจ้าของบ้านที่โดนยิงตายภายในบ้านของตัวเองมี
ข้อมูลบอกว่าเคยถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดและคดีอาวุธ
ปืนในพื้นที่สภ.มูโนะมาแล้ว สี่ถึงห้า คดีนะครับ ตอนนี้ให้น้ำ
หนักไปเรื่องยาเสพติดค่อนข้างมากหน่อยแต่จะใช่หรือไม่รอ
การตรวจสอบขยายผลอีกครั้งทันทีที่มีความคืบหน้าจะราย